เรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจเนี่ยต้องระวังโดยเฉพาะคนเท่าคนแก่ที่อยู่ที่บ้าน
ถ้าใครมีผู้สูงอายุบอกให้เตือนไว้เลยนะ
และถ้ามีอะไรเกิดขึ้นต้องบอกลูกหลานทุกเรื่องนะคะ
คุณผู้ชมดูเรื่องนี้ด้านหลังเรา
เพื่อนบ้านตีเนียนหลอกยายที่อายุแปดสิบห้าแล้ว
สูญเงินเกือบหกล้านบาทคุณคิง
เกือบหกล้านเงินเก็บของยายเงินขายที่ดินได้
หลอกวิธีแบบไหนขวัญจะเล่าให้ฟัง
ทำไมเพื่อนบ้านคนนี้คงจะรู้ว่ายายมีเงิน
คงจะรู้ว่ายายขายที่ดินได้เพิ่ม
เรื่องนี้เกิดขึ้นนะคะที่บ้านหลังหนึ่งค่ะ

คุณยายท่านนี้หูเห็นใจยายมากเลยอะ
ยายแคล้วยายแคล้วอายุแปดสิบห้าปีแล้ว
คือถามว่าเรื่องมันแดงยังไงเหรอ
หลานสะพ้ายแหละมาหายาย
มาบอกยายเดี๋ยวขอยืมเงินหนึ่งหมื่นบาทนะ
ก็จะเอาไปใช้ทำธุระส่วนตัวในครอบครัว
แล้วยายบอกเออสมุดบัญชีธนาคารอะ

ทีนี้ก็เลยมีการชวนกันไปที่ธนาคาร
ก็จะเอาบัตรประชาชนไปทำธุรกรรมแทน
ก็จะไปเบิกเงินที่ธนาคารแหละว่างั้นเถอะ
พอไปถึงที่ธนาคารเจ้าหน้าที่บอก
ยายเงินไม่เหลือแล้วนะในบัญชี
ยายช็อกหลานสะพ้ายก็ช็อก
เงินในบัญชีห้าล้านห้าแสนบาทสองบัญชีคุณคิง
ถูกถอนออกไปเกลี้ยงเลยค่ะ

แล้วทีนี้ถามใจความกับยายยายยายเงินไปไหนยายรู้หรือเปล่า
ยายเล่าแบบนี้ยายบอก
ก่อนหน้านี้เพื่อนบ้านมาตีสนิท

ยายไปย้ายสมุดบัญชีธนาคารสิจากออมสิน
ก็เงินในบัญชีเก่ายายบอกมีห้าแสน

บังเอิญยายขายที่ดินได้ก็เลยมีเงินเพิ่มมาอีกห้าล้าน

แล้วยายก็เลยกลายเป็นในบัญชีมีห้าล้านห้า

ยายบอกโอ้โหปรากฏเพิ่งมารู้ว่าเพื่อนบ้าน
โอ้โหยักยอกถ่ายบัญชีเอาเงินไปหมดเลย
ตำรวจไปจับได้แต่จับไปได้อยู่สี่สิบห้าวัน

พอเขาถูกปล่อยตัวออกมามาข่มขู่ยาย

ยายอยากฆ่าตัวตายอยากได้เงินคืนค่ะ หลานมายืมตังค์หนึ่งหมื่น ยายถึงรู้ บอกว่าไม่มีแล้วก็กูไปประบาทเถอะตะตังอยู่โน่นก็พาไปแล้วก็ไปก็ไป เปิดมันดู เอาบัตรประชาชนไปยื่นดูเพราะบัตร ไปยื่น ยายถึงรู้ใช่ไหม อ๋อไปเช็คบัญชีดู
ยายบอกหมดเลยอะและแถมยังมาขู่ยายด้วยนะ
บอกยายบอกว่าถ้าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครนะ

ว่ายายเป็นคนเอาเงินไปฝังดิน

อยากให้ตำรวจเนี่ยช่วยดำเนินคดีเรื่องนี้หน่อย
ตำรวจขาช่วยคุณยายด้วยนะคะ
เจอเพื่อนบ้านแบบนี้นี่น่ากลัวมากนะฮะ